ลำตีชัยวุฒิมีอะไรจะ ชี้แจงไหมครับ
ถ้าท่านยังไม่มีอะไรชี้แจง นะครับ ตอบ จะขออนุญาตชี้แจงได้ไหมครับท่านประธาน
เชิญเชิญครับผมมองไม่เห็นท่านชัยวุฒิครับ
เชิญครับ ครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ
ผมชัยวุฒนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
ก็ต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติผมนะฮะ
ได้ช่วยกัน ประท้วงนะครับแล้วก็ให้มีการอภิปรายควบคุมการอภิปรายนะครับ
ซึ่งจริงผมก็ไม่ได้ประสงค์ให้มีการ ปิดกั้นนะครับ
จริงอยากให้พูดให้หมดครับ เพราะว่าจะรูปเราจะเปิดก็เปิดเถอะนะครับ
ของมันไม่จริงมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับ
แต่ส่วนตัวคิดว่าการที่อภิปรายในประเด็นเรื่อง แบบนี้นะครับ
มันมันไปไกลไปหน่อย นะครับแล้วผมว่ามาตรฐานมันต่ำ
มันมีเรื่องให้พูดตั้งเยอะนะครับ คือการพูดเรื่องที่มันต่ำเนี่ย
คนพูดก็จะต่ำไปด้วยนะครับ ภาพนี้จะติดตัวท่านไปนะครับ
ผมคิดว่าคนที่ให้ข้อมูลให้ท่านพูดเรื่องนี้ไม่ได้หวังดีกับท่านหรอกนะครับ
เพราะนอกจากเป็นภาพที่ ภาพไม่ดีที่จะติดตัวเราไปแล้วเนี่ย
มันจะมีคดีติดตัวด้วย ครับคดีหมิ่นประมาท นะครับ
ไปฟังคนนู้นคนนี้ว่ามามโนไปอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ
แล้วเอามาพูดในสภา ข้อเท็จจริงไม่มี นะครับ
สุดท้ายไปสู้ในศาลครับ ไม่ใช่ผมฟ้องนะครับ
คนที่เขาเสียหายเขาฟ้อง นะครับ
ผมบอกเลยคนที่เอาเรื่องนี้ท่านพูดไม่ได้หวังดีกับท่านแน่นอนนะครับ
เพราะทำให้ภาพท่านดูไม่ดีและท่านจะมีคดีติดตัวด้วยแน่นอน
แต่ก็โชคดีที่ท่านไม่ได้พูด นะครับ
ก็คงอธิบายแค่นี้แหละครับว่า ทุกคนถ้ารู้จักผมนะครับ
จะรู้ว่าผมเป็นคนยังไงนะฮะ
แล้วคุณไม่รู้จักผมคุณก็อย่ามาพูดอภิปรายในเรื่องส่วนตัวของผม
ไปฟังคนนู้นคนนี้พูดมาแล้วมันพูดมันมันไม่ใช่หรอกครับ
ส่วนเรื่องในงานนะครับก็ขอขอขอเข้าประเด็นนิดนึงก็คือว่า
คนที่คุณพูดทั้งหมดอะเพื่อนผมมั่ง

ทีมงานที่ปรึกษาเลขาเพื่อนผม
บางคนมาช่วยก็ไม่ได้มีเงินเดือนไม่ได้มีตำแหน่งนะครับ
เขาเป็นเพื่อนว่างก็มาช่วยกันคิดช่วยกัน ทำงาน
เพื่อจะได้พัฒนา งานในกระทรวงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
หลายคนก็มีประสบการณ์ในแต่ละด้านนะครับ
อย่างบางคนก็อาจจะเคยทำงานด้านไอทีด้านเทเลคอม
เขาก็มีความรู้ความชำนาญเขาก็มาช่วยกันแนะนำว่าควรจะทำอย่างไร
บางคนมีความเชี่ยวชาญในเรื่องกฎหมาย ก็มาช่วยแนะนำในเรื่องข้อกฎหมายนะครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติผมว่าทุกกระทรวงครับรัฐมนตรีทุกคนก็จะมีเพื่อน
มีคนที่รู้จักมาช่วยทำงานซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ และ
ส่วนบางคนเนี่ยถ้าเขามีความรู้ความสามารถนะครับเขาอาจจะสมัครไปเป็นกรรมการ ในองค์กรต่างๆนะครับ
ซึ่งก็มีกระบวนการสรรหาตามกฎหมายและได้เข้าไปเป็นกรรมการ
ซึ่งผมคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับถ้าเขาสามารถเข้าไปช่วยงาน ในองค์กรต่างๆในราชการได้นะครับ
ซึ่งก็ไม่เห็นเป็นสิ่งที่ผิดหรือเป็นสิ่งที่ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรนะครับ
เป็นสิ่งที่ทำได้นะครับ จนกว่าจะมีความทุจริตนะครับ
ท่านก็ไปฟ้องปปช ดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
ไม่ใช่มาอภิปราย พูดไปเหมือนมีความผิดทั้งที่ยังไม่ทำอะไรผิดเลยนะครับ
ก็อยากจะพูดหลักการแค่นี้นะครับว่าการอภิปรายที่ฟังมาเนี่ยมันไม่ได้มีข้อเท็จจริงอะไรเลยนะฮะ
ที่เป็นเป็นความเสียหายต่อ ต่อการทำงานของผมนะครับ
เพียงแต่โอเคมีคนรู้จักกันมีเพื่อนกันมาช่วยผมทำงานเป็นที่ปรึกษา นะครับ

ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าทุกทุกคนพวกเราทุกคนในสภาก็มีมีเพื่อน
มีคนมาช่วยเรานะครับเพื่อให้งานมันเดินหน้า นะครับมาช่วยกันทำงานให้บ้านเมืองครับ
เป็นเรื่องของปี หกสาม หกสี่นะครับ
ซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาก่อนที่ผมจะเข้ามารับตำแหน่งนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ได้ได้ติดตามตรวจสอบอยู่นะครับ
แต่เนื่องจากโครงการก็ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่ได้มีความเสียหายหรือมีการฟ้องร้องกันอยู่ในปัจจุบันในในระดับที่กระทรวงนะครับ
แต่ผมก็จะตรวจสอบดูนะครับว่าจากข้อมูลที่ท่านได้มานะครับ
ที่ต่างที่มีความเสียหายมีปัญหาเนี่ยแล้วเขาแก้ไขอย่างไร

เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนเวลาของสภาต่อไปครับขอบคุณครับ
ท่านประธานค่ะดิฉันขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงค่ะ

ดิฉันในข้อหกสิบเก้าค่ะท่านประธาน
ดิฉันขอใช้สิทธิ์ประท้วงค่ะในข้อหกสิบ
การอภิปรายต้องอยู่ในประเด็นหรือเกี่ยวกับประเด็นที่กำลังปรึกษาหารือกันอยู่
ต้องไม่ฟุ่มเฟือยวนเวียนซ้ำซากหรือซ้ำกับผู้อื่น
และที่ฉันขออนุญาตชี้แจงนะคะ
เมื่อสักครู่ที่ฉันยังอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิไม่จบด้วยซ้ำนะคะ
หากท่านรัฐมนตรีบริสุทธิ์ใจจริงไม่กังวลจริงท่านหย่าทำไมคะ